พี่ป้องนวัดนิดนึงโอ้โห

ขอขึ้นมาหน่อยนี่นี่

เห็นไหมล่ะโตไหมล่ะพี่หนุ่มโตไหม

คิดว่าใช้เลนนูน

ไม่รู้แต่พี่รู้แต่ว่าทำไมถึงเอารูปที่แสงตกหน้าน้องอย่างนั้นมาออก

ไม่กรณีมันคืออย่างนี้เขาบอกว่าในไอจีเนี่ยตั้งแต่

ไม่ ไม่ใช่ เดียวกัน ฝั่งชายลงฝั่งหญิงลง คุณดูดิ
เขาลงกันคนละที่ ใช่ไม่

มันที่เดียวกันแต่เขาลงกันคนละไอจี

ฉันเข้าใจทั้งสองคนนิงอ่านต่อไป

ก็มีมือผู้ชายกำลังโอบอยู่ใช่ป่ะ

ขอร้องได้เปล่าเวลาอ่านข่าวอยู่

ทักเข้ามาแล้วพี่หนุ่มก็พูดแล้วก็ลืมอะ
อะไร มันเป็นสไตล์ของรายการ
คุณอย่ามาพูดอย่างนี้คนเขายิ่งว่ากันอยู่

ได้ข่าวอะไรเลยมัวแต่คุยกัน
จะเสร็จเลยพูดแทรกขึ้นมากันแล้ว

ขอบคุณค่ะชมว่าพี่เหมียวสวยเหมือนกัน

กลับมาคนที่ชื่อเอเลน่าเมื่อกี้เนี่ย
เขาก็โพสต์รูปเขาริมสระว่ายน้ำ
แล้วก็มีมือแบบว่าป้องเนี่ยเหมือนกอดอะไรอย่างนี้
แล้วป้องเองเขาก็โพสต์อีกรูปหนึ่งเหมือนกันต่างคน
ต่างโพสต์แต่ปรากฏว่าบรรยากาศมันอยู่ที่เดียวกัน

ต่างคนต่างโพสต์ก็เลย คิดว่า อันนี้ อะไรฉันไม่รู้นะ
แต่หุ่นป้องแซ่บมาก

ป้องก็ไปเขียนคอมเมนต์ไอจีด้วยนะ

เวลาไปโพสต์รูปใครอะ